คุณผู้ชมครับภาคเอกชนนะครับเขาก็หวังว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้น
นั้นจะราบรื่นแล้วก็ได้รัฐบาลตัวจริงเข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไปครับ
ในเรื่องนี้ทางด้านของนายพยงศรีวณิชนะครับ
ประธานสมาคมธนาคารไทยฐานะเป็นประธานที่ประชุมคณะกรรมการ
ร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือว่ากรกรก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ย
เศรษฐกิจโลกค่อนข้างจะชะลอตัวลงครับส่งผลให้เรื่องของภาคการผลิตนั้นหดตัวลงไป
เช่นเดียวกันกับเรื่องของภาคบริการก็เริ่มมีสัญญาณในการชะลอตัวลง
จึงต้องปรับเป้าในการส่งออกปีนี้จากเดิมลบสองถึงขออภัยลบหนึ่งถึงศูนย์ก็เป็นลบสองถึงศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วปีนี้ยังคงต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลักนั่นเอง
แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้ยอดนักท่องเที่ยวต่างชาติน่าจะแตะสามสิบล้านคน
ซึ่งก็น่าจะอยู่ในตัวเลขที่ดีครับ
ทางด้านของนายเกรงไกรเทียนนุกุลนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
บอกว่าตอนนี้เรามีความเสี่ยงกับเรื่องของเศรษฐกิจรอบด้าน
เราควรจะมีการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุดเพื่อให้เป็นแรงขับเคลื่อน
สำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจเดินหน้าต่อไป
การเลือกตั้งประธานการเลือกการโหวตประธานสภาผ่านไปแล้วอย่างราบรื่นด้วยดีครับ
แล้วก็หวังใจนะครับว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะราบรื่นและรวดเร็ว
แล้วจะได้คอรมอลได้รัฐบาลตัวจริงเข้ามาทำงานขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
โดยเฉพาะการจัดสรรงบประมาณถ้าทั้งหมดทั้งมวลราบรื่น
จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นความมั่นใจให้กับทั้งนักท่องเที่ยวและนักลงทุนต่อไปครับ